สุทธา ศิริจันทร์ นามสกุล

แข็งแรงไปส่ำนั้นล่ะอยู่ไปซื่อๆ
โยทามือทาเว้น
แปดคนบ่ เจ็ดคน

หลานเป็นลูกของเพิ่นผู้ที่ห้าที่หก

บ้านหลวงพ่อนี่หกบาท
หลังคอนี่หกบาท
ขาย
บาท งัว โตละอัน หมูตัว ห้า
หกสลึง อันหัว เอาก็ผิดเลย

ไปไล่พวกไงบ้าน

เอามามื้อละสามสี่ตัว
เอาไม้ ก้นขุม
เอาไฟเผาเอาแง่ลงหัน

แลงมันก็ขึ้นต้นไม้
ลางเที่ยมันก็อยู่โกน

เอามือมันมากอด

แม่ก็บ่กินจักเที่ย

สิกินกระแตก็บ่อึด
แต่ว่ามันนั่นเสียหลาย

เคยพ้อเสือบ่
แต่ว่าเสือหลายแม่นบ่สมัยก่อน
คือจั่งบ้านหนองสะปาบ้านผักกะญาเนี่ย

มันมาลัดอยู่หนทางนี่เสีย
เดี๋ยวนี้เท่านั้นก็ตายแล้วละ

มันมาก่อนสติไอ้นี่
เอาหางหย่อนลงปล่องนี่
บัดนี้อ้ายนี่มาก่อน

แล้วสิจับหางหมด จับหางจนไอ้นั่นมาฮอด
จนเสียตายคามือ เก่งปานนั้นแหละ ตายแล้วเท่าเสียกันที

มีบ้านดงบัง เห็นหลายสมัยอยู่ โอ้ยก็เป็นป่าเป็น
ดง ตะกี้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังบ่เจริญปานใดเนาะ แฮ่งบ้านหนองบัวน้อยยังเข้าไปในป่าบักลึกเนาะพี่แม่นพวกคน ก็อยู่บ้านน้อง ขืน